จากลิเกที่จันทบุรีนะครับที่วงยังไม่แตกเพราะว่าแสดงผ่านการถ่ายทอดสดผ่านไลฟ์ใช่ไหม
มาดูลิเกวงแตกหน่อยไหมที่ราชบุรีไม่ใช่ว่ามีใครดังแล้วแล้วแยกวงนะครับ
วงมันแตกเพราะโควิดสิบเก้าครับคราวนี้ก็เลยผันตัวเองมาขายเต้าหู้ทอดครับ
ขายเต้าหู้ทอดยังไงให้โลกจำก็ต้องใส่ชุดเต็มยศร้องลิเกสิครับคุณผู้ชมฮะ
เอาละครับไปดูนะฮะ
นี่ขนาดร้างเวทีไปสักระยะนะ

ท่านเป็นพระเอกลิเกเจ้าของฉายายอดชายใจเดียวและเป็นเจ้าของคณะลิเกย
เมื่อก่อนนี้น่ะเหรอตะเวนรับงานแสดง
โอ้โหเขาบอกว่าร้อยเอ็ดเจ็ดย่าน้ำไปหมดไม่มีวันหยุดเลย
แต่พอโควิดสิบเก้ามาแล้วก็เรียบร้อย

แต่ละคนต้องแยกย้ายกันไปทำมาหากินตามความถนัดหรือไม่ถนัดของตัวเองนั่นแหละครับ
นกก็เลยชวนภรรยาบอกว่าเธอเราเปิดร้านขายเต้าหู้ทอดเผือกทอดกันไหม
นะฮะก็ตกลงกันได้แล้วโอเคเอา
แต่ว่าจะทำยังไงนะฮะให้ลูกค้าเนี่ยสนใจนะครับ
เพราะเต้าหู้ทอดคือมันก็เหมือนร้านอื่นนะ

ก็เลยคว้าเอาชุดลิเกมาใส่แล้วก็ร้องลิเกไปด้วยขายของไปด้วย
คุณผู้ชมรู้ไหมฮะน้องก๊อฟน้องปุ้ยครับลูกค้าชอบ โดยเฉพาะผู้สูงอายุ
เดินมากวักมือไหวเลยหลานเอ้ยร้องลิเกให้ฟังหน่อย
นะฮะซึ่งตัวเขาก็บอกยินดีเพราะถือว่าเป็นการช่วยสร้างรอยยิ้มให้กับลูกค้าไปด้วย
เอาใครอยากกินนะฮะ เต้าหู้ทอดเผือกทอดเสียงทองนะครับ
ไปที่ศาลากลางหมู่บ้านนะครับบ้านยวนหมู่เจ็ดตำบลสามเรือนอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีได้นะครับ
โอ้โหขายใต้ต้นไม้น่าจะเป็นต้นโพนะเออนะฮะลมเย็นดีจังเลย ครับ